แต่ของผมเนี่ยนะดูก่อนเลย
เรื่องเนี่ยมันหักมุมไปหักมุมมา
ร้านดอกไม้ได้รับการติดต่อไปบอกว่า
ช่วยมาทำดอกไม้จัดแต่งหน้างานศพให้หน่อยนะครับ
แต่พอไปถึงงานครับคุณผู้ชมฮะ
คุณไม่ต้องทำแล้วนะ คนตายฟื้นแล้ว
ก็ยังเอาพาดบา พาดบาว่านะโม สัจจานว่าจานอบน้อม นอบน้อมใจว่องยอมไกล
กันให้เดือดาแบบนี้แยกย้าย แยกย้ายแล้วสองไฟของสงฆ์ที่ทุดงเป็น
ลัก เป็นลักพระกใสพงไม่ พงไม่หาใสน้ำทำกรรมฐาน
เอิ้นว่าอุตสาบรรทพธรรมมาพระเจ้าแรงเจ้าบำเพ็ญจิต เฮ้ยพวกเรากลับไม่กลับได้ยังไงล่ะคนใช้ TikTok ชื่อจันเอ้ายังไงกัน
โพสต์คลิปทีมงานเก็บข้าวของออกจากสาราวัดที่วัดพระศรีมหาธาตุบังเขนด้วยนะ

เนี่ยกรุงเทพเนี่ยขึ้นข้อความบอกว่าลูกค้าตายแล้วฟื้นเก็บของกลับครับ

บางคนถาม คอนเทนต์แน่ๆคอนเทนต์ป่ะเนี่ยถามจริงคอนเทนต์เปล่า
เจ้าของคลิปบอกเรื่องจริงฮะ เออเรื่องจริงคุณยายท่าน

ญาติไปติดต่อจองสาราจองเต็นท์ติดต่อร้านดอกไม้ ในรูปอะทำวันชาตะมรณะ
เรียบร้อยแล้วล่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ปรากฏว่าคุณผู้ชม วันรุ่งขึ้น
ร้านก็เตรียมของไปเนี่ยเตรียมดอกไม้ไปเตรียมอะไรที่ต้องใช้จัด
ไป ขนของไปพอถึงหน้างานปั๊บ ก็ขนของไปที่วัดกันหมดแล้ว
คุณยายฟื้นแล้ว ทำยังไงล่ะเก็บของกลับมาสิแต่แต่ญาติเนี่ย
ก็ยังไม่สั่งยกเลิกงานนะครับบอกว่าไม่เป็นไรเราสั่งคุณแล้วใช่ไหม
อย่างนั้นรอดูสี่วันเพราะสี่วันปั๊บนะสี่วันปั๊บปรากฏว่า
โทรมายกเลิกนะเพราะคุณยายก็ฟื้นแล้วนี่ หักอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
อะไรอะ หลังจากยกเลิกไปสี่วันอีกถัดมาสองวันคุณยายเสียชีวิตครับ
คราวนี้เสียชีวิตจริงจริง เออนี่แหละครับหักไปหักมา อันนี้จริงใช่ไหม
อย่างที่ผมบอกทีนี้ร้านดอกไม้ก็เลยต้องกลับมาจัดงานให้กับคุณยาย
จัดดอกไม้หน้าศพโอ้นะฮะอีกครั้งหนึ่งแบบนี้แหละครับ